บรรยากาศวันนี้จะเป็นบรรยากาศของการรับสมัครสอสอ
ใช่นะครับก็ทีมข่าวของเราก็ไปเกาะติดสถานการณ์
อยู่ที่สนามกีฬาเวทสองกันอย่างคึกคักเลย
เพราะว่าตอนนี้นะครับนอกจากทีมข่าวของแต่ละช่องคึกคักแล้ว
ผู้สมัครเริ่มเดินทางเข้ามาเพื่อจะสมัครกันแล้วนะครับ
ก็เริ่มกันตั้งแต่บางคนมาตีสี่แล้ว
คนแรกมาตีสี่ยี่สิบนาทีค่ะ
เขาบอกว่าเอาเลิกเอาชัยมาเร็วมาก
ผู้สื่อข่าวเรายังบอกเลยว่าโอ้โหมาเร็วมากจริง
คือไปถึงเนี่ยแทบจะไปถึงพร้อมกันเลย
เพราะผู้สื่อข่าวเราก็ไปเตรียมตัวกันก่อนถูกไหมคะ
หลายคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คุณทัศนัยหายไปไหน
อยู่อาคารกีฬาเวทสองแล้วอยู่กับคุณโรสลิน
อยู่ภายในอาคารด้วยนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวจะมีรายงานมาให้

รวมถึงการที่จะจับหมายเลขผู้สมัครสอสอ
คุณผู้ชมส่วนความเคลื่อนไหวของพักต่าง

มีการนัดหมายกันที่หน้าสำนักงานเขตดินแดงนะครับ
แล้วก็จะมีการเดินเท้าไปยังสนามกีฬาเวท๒

ประชาธิปัตย์เขาบอกเขาจะไม่มีรถแห่นะ

เพราะว่าจะสร้างมลพิษ โอ้ยน่ารักจัง

คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักบอกว่า
จะไม่มีรถแห่ห้ามจัดขบวนกองเชียร์ไปให้กำลังใจ
เพราะว่าเราต้องช่วยกันลดการสร้างมลพิษในพื้นที่กรุงเทพ

แก่นำก็กระจายไปตามจุดต่าง
พลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินหัวหน้าพักเนี่ย
ไปขอนแก่นไปดูการสมัครที่นู่น
ส่วนนายชัยเกษมนิติสิริซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งแคนดิเดต
หนึ่งในสามบัญชีรายชื่อนายกก็จะไปเชียงใหม่

แล้วก็หลังจากที่ไป ส่งกำลังใจให้กับผู้สมัครเรียบร้อยแล้ว
ก็จะไปไหว้พระที่วัดพระแก้วแล้วก็วัดชนะสงคราม
เพื่อจะได้ชัยชนะในความเคลื่อนไหวของพักบางส่วนนะครับ
ส่วนพักพลังประชารัฐนะเขาบอกว่าบุกลบบุรี
ไปเปิดตัวผู้สมัครสี่เขตเป็นครั้งแรกของพัก
มีผู้คนไปรอฟังการชี้แจงนโยบายต่างเป็นหมื่นคนเลยนะคะ
คุณผู้ชมเราไปดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนละกันนะคะ
ที่สนามกีฬาบ้านหมี่ในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีค่ะ
พลังประชารัฐนำโดยนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
เลขาธิการพักนำขุนพลเปิดเวทีปราศัยพบชาวบ้าน
พร้อมกับเปิดตัวผู้สมัครสอสอลบบุรีทั้งสี่เขตนะคะ
นายชัยวุฒนานุสรนายอนุชานาคาสัย
กรรมการบริหารพักขึ้นเวทีประสัยพบปะชาวบ้านกัน

ขอโอกาสให้คนลบบุรีเลือกพลังประชารัฐเข้ามารับใช้ประชาชนหน่อย
พักส่งผู้สมัครทั้งสี่เขตแล้ว
เขตที่หนึ่งมีนายประทวนสิทธิอำนวยเดชอดีตสวลบบุรีค่ะ
เขตที่สองมีนางประวีนานินแย้ม
เขตที่สามนายอำนวยคลังผาอดีตประธานวิบรัฐบาล
และเขตที่สี่นายพิเชษชุ่มฤทธิ์ลงชิงชัยในสนามกันด้วย

มีอดีตสอสอที่ย้ายเข้าสังกัดพักเนี่ยขึ้นเวทีปราศัยด้วย
ชูนโยบายรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชาเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็นโยบายพักหนี้เงินกองทุนหมู่บ้านสามปี
แล้วก็ชูให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนต่อไปด้วย
หลังจากนั้นนายสนทิรัฐก็ทำการปักทง
ประกาศยึดพื้นที่เลือกตั้งสสลบบุรีพักพลังประชารัฐ
บอกว่าต้องมีสอสอในลบบุรี
และจะได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลด้วย

สำหรับการจัดลำดับสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

เบื้องต้นได้วางกลุ่มแก่นำการเมืองไว้
คือลำดับที่หนึ่งถึงสิบนะก็ประกอบด้วย
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุธิน
นายพุทธิพงศ์ปุณกันนายวิรัติรัตนเศษ
นายสันติพร้อมพัฒน์นายสุพลฟองงาม
นางสาวนรมนภินโยสินธวัฒน์นะครับ
นายนัทพลทีพสุวรรณแล้วก็นายชัยวุฒิธนาคมานุสร
รวมถึงนายเอกราชช่างเหลาด้วยนะครับ
แต่ว่าบัญชีรายชื่อ หนึ่งถึงสิบ ตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะ
อาจจะมีปัญหาเพราะมีรายชื่อของนายนัทพลทีพสุวรรณ
แล้วก็นายพุทธิพงศ์ปุณกันที่เป็นอดีตแก่นำกลุ่มกปศ.

ดังนั้นก็เลยต้องรอกันสักหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าอาจจะเคาะครั้งสุดท้ายในวันที่แปดกุมภาพันธ์
นี่ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ใช่คือต้องบอกว่าทุกพักตอนนี้ออกมาเรียกว่า ปราศัยฮึกเหิม
ให้กำลังใจทั้งพักแล้วก็ให้ความหนักแน่นกับประชาชนด้วย
รวมถึงการจัดกำลังจัดทัพนะครับ
สำหรับทั้งการลงสมัครสอสอแบ่งเขตเลือกตั้ง
รวมถึงสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปดูทางพักประชาธิปัตย์กันบ้าง
เมื่อวานนี้นายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
ก็ได้ไปปราศัยเหมือนกัน
ประกาศแบบนี้จะเหมาเก้าอี้กรุงเทพมหานครมีกี่เขตล่ะคุณ

ชูนโยบายยกระดับชีวิตจริงคนกรุงเทพสิบข้อ
หลังจากลงพื้นที่รับฟังความเห็นจากประชาชนคนกรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับนโยบาย สิบ ข้อของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่ง

และหวังจะยกเข่ง สามสิบ เขตเลือกตั้งในกรุงเทพมนคร
นโยบายก็คือกรุงเทพต้องน่าอยู่สวยสะอาด
เป็นเมืองแห่งโอกาสเป็นเมืองแห่งความปลอดภัย
โดยบอกว่ากลั่นกรองมาจากกว่า ห้าสิบ เรื่องสำคัญ
ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของกรุงเทพมหานครนะครับ
นโยบายข้อที่หนึ่งคือสมาร์ทบัส
เปลี่ยนรถเมย์ห้าพันคันให้เป็นรถเมย์ไฟฟ้า

ปีภายใน เจ็ด ปีนะครับ ข้อ สอง สมาร์ทแท็กซี่
เรียกง่ายถูกกฎหมายทำรถส่วนตัวที่มาให้บริการ
แอปพลิเคชันให้ถูกกฎหมายซะ
จะได้ไม่เป็นปัญหาเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ
ข้อสามแผงลอยสีฟ้ามีคุณภาพ
คือเร่งนำสายไฟทุกประเภทนะครับ
อภัยแผงลอยสีฟ้ามีคุณภาพเขาบอกให้แผงลอยสะอาดปลอดภัย
ทำเลดีมีที่จอดห้องน้ำสะอาดไม่เกะกะทางเดินเท้านะครับ
ข้อสี่เพิ่มสวนลดฝุ่นเร่งด่วน
คือเปลี่ยนที่รกร้างของราชการให้เป็นสวนสาธารณะให้เป็นสีเขียวซะ
ข้อห้าคือเร่งรัดสายไฟทุกประเภท
ลงดินภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ข้อหกลอกท่อทุกหกเดือนทุกถนนทุกตรอกทุกซอกทุกซอย

ข้อ เจ็ด ให้กรุงเทพมหานครปรับปรุงถนนส่วนบุคคลทรุดโทรม
ที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ ห้าสิบ หลังขึ้นไป
ข้อ แปด เขตท่องเที่ยวพิเศษครับ
นโยบายเขาจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของโลก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ข้อ เก้า ก็คือซิตี้โอเค
ขอใบอนุญาตก่อสร้างง่ายเขาบอกใช้แอปนะ
ขอใบอนุญาตในการก่อสร้างง่ายโปร่งใส
แจ้งปัญหาผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
ข้อ สิบ คือสิทธิการเช่าแฟลตการเคหะกู้เงินได้

สามารถนำมากู้ยืมเงินจากธนาคารได้
นี่คุณเขาบอกว่าจะให้กอทมเป็น ชั้นนำของโลก

และอีกเรื่องที่เป็นนโยบายใหญ่ของทางพักประชาธิปัตย

และต่อไปจะต้องมีการทำให้กรุงเทพมนคร

คือระดับใหญ่กับระดับพื้นที่
ฟังคำอธิบายของหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์หน่อยนะครับ

มันจะต้องมีการทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ย

เหมือนกับต่างจังหวัดเนี่ยมีอบต มีเทศบาล แล้วก็มีอบจ.
ฉะนั้นตรงนี้เราก็เชื่อว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ

ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดีขึ้น
นี่แหละครับเมื่อวานก็ถือว่าเป็นอีกโค้งหนึ่ง
ที่ทางแก่นำพักประชาธิปัตย์หัวหน้าพักนายอภิษฎเวชาชีวะ
นำว่าที่ผู้สมัครสสกมแถลงนโยบายซะ
ก็นายพิสิทธิ์บอกว่าวันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไป
ว่าการนัดหมายกันของพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็จะนัดหมายผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบ เขต
ที่หน้าสำนักงานเขตดินแดงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านี้

เพื่อที่จะนำทีมผู้สมัครสอสอกอทม.
ไปยื่นใบสมัครที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
หลังสมัครเสร็จแล้วอย่างที่บอก
บรรดาสอสอแล้วก็กองเชียร์ต่างก็ต้องแยกย้ายเลยนะ
แยกย้ายไปลงพื้นที่ในแต่ละเขตที่ตัวเองสมัครไว้นะครับ
ก็จะไม่มีการนำขึ้นรถแห่ให้ผู้สมัครลงเขตทันทีนะครับ
ก็นี่แหละเป็นแนวของประชาธิปัตย์ในวันนี้นะครับ